เรื่องต่อไปนี้ก็ชวนขนลุกเหมือนกันค่ะ

หลายคนคงไม่เห็นความผิดปกติอะไร

น้องเขาหลับอยู่กับคุณแม่เห็นไหม
หลับอยู่แล้วจู่ก็ลุกขึ้นตรงดิ่งไปเปิดประตูบ้าน

นี้ลูกชายตอบกลับมาค่ะบอกเลยว่าคุณแม่ขนลุกเลย
แล้วน้องตอบกลับมาว่าอะไรไปฟังเสียงคุณแม่ค่ะ
ค่ะหลังจากที่แม่เรียกน้องมาก็ได้มานั่งคุยกับน้องนะคะ
บอกว่าถามว่าเออทำไมไปเปิดประตูเพราะว่าเขาเป็นบ่อยมาก
น้องบอกว่ามีผู้ชายชุดขาวมายืนเรียกหน้าบ้าน
ให้เปิดประตูหน่อยจะเข้ามาด้วย

มันจะมีได้ยังไงแล้วน้องเป็นบ่อยคุณ
ไม่ใช่ครั้งแรกแต่น้องเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้ว

เหมือนคนน้องเล่าให้ฟังนะว่ามีคนใส่ชุดขาวเนี่ยบอกว่าเปิดประตูให้หน่อยจะเข้ามา
ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายบางคนบอกว่าให้หาพระมาใส่คล้องคอเอาไว้
บอกว่าให้คุณแม่เอาพระใส่คอน้องไว้นะบางคนเล่าประสบการณ์เหมือนกันนะ
ว่าเขาเคยละเมอฝันเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน แล้วบางคนเขาบอกงี้
โบราณเขาเชื่อว่ามีผีมาชวนไปอยู่หรือว่าขอมาอยู่ด้วยนะคะคุณ
แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องราวที่มันมันไม่รู้แหละว่ามันคืออะไรอะ
แต่ถ้ามองถึงเรื่องของความเชื่อมันก็มีโอกาสบางคนเขาบอกเขาเคยฝันแบบนี้เหมือนกัน
อะไรแบบนี้แต่ก็ถ้าไม่สบายใจก็คุณแม่ก็อาจจะลองพาน้องไปทำบุญ
ใส่สร้อยพระให้อะไรอย่างเงี้อาจจะสบายใจขึ้น เจออย่างนี้ไม่สบายใจแน่นอน
ลองทำตามที่น้องใบตองแนะนำดูนะจ๊ะ